มาแล้วค่ะสำหรับภาพของเด็กนักเรียนที่ช่วยคุณครูเนี่ยขย่มรถ
เพราะว่ารถคันนี้เป็นภาษณะสำคัญ
ที่จะนำพวกเขาไปเข้าสู่การแข่งขันศิลปะหัตถกรรมประจำปี
เราเห็นความยากลำบากของคุณครูบนดอย
ที่เดินทางไปสอนเด็กบ่อยครั้งที่เราเห็นเป็นคลิป

ก็จะเห็นเป็นภาพอย่างที่คุณผู้ชมจะได้เห็นนี้

ซึ่งตอนนี้ฝนตกลงมาอย่างหนักเหมือนกันนะคะ

ส่วนมากจะเป็นดินแบบนี้พอตกลงมา
ถนนก็ใช้กันไม่ค่อยได้นะคะ
นายนพรัชเจริญผลหรือว่าครูบอย
แห่งโรงเรียนบ้านใบหนาอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่
โพสต์คลิปแล้วก็ภาพนิ่งแบบนี้หลายคลิปเหมือนกัน
วันนี้พาเด็กนักเรียนไปแข่งทักษะนะฮะ
ทักษะด้านอะไรฮะศิลปหัฐกรรม

ความยากลำบากในการเดินทาง
การเดินทางนี่เป็นการเดินทางของนักเรียนในเครือข่ายยอดดอยสามัคคี
นะคะนี่ก็จะช่วยกันพยายามขยมตลอดทาง

ขยมไปเรื่อยจนกว่าจะผ่านจุดที่มันเละอะค่ะ
แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าวันนี้พาเด็กไปแข่งทักษะกันครับ

วันนี้ได้ไปต่อสี่รายการ
ฟังเสียงหน่อยไหม

เด็กเนี่ยโอ้โหช่วยกันผลักกันดันละสองนะฮะ
หลังจากที่ขยมอยู่บนรถแล้วมันก็ยังติดลมอยู่นะนะคะ
ก็ต้องลงมาช่วยดึงช่วยเข็นจริงนะคะ
เห็นว่าการเดินทางของทั้งครูและก็นักเรียนที่จะไปร่วมกิจกรรม

ลงมาช่วยเข็นช่วยดึงช่วยลากช่วยขยมรถ
ให้ผ่านลมโครนไปได้จนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทาง
ภาพแรกนี่เป็นของโรงเรียนบ้านใบหนาในอำเภออมก๋อยอีกจุดหนึ่ง
อำเภออมก๋อยเหมือนกันลักษณะคล้ายกันเหมือนกันนะคะ
เป็นนักเรียนจากโรงเรียนผีปานเหนือในอำเภออมก๋อยเหมือนกันค่ะ
ซึ่งคุณครูก็กำลังพานักเรียนไปแข่งศิลปะหัตถกรรมที่อำเภอฮอด

ได้โพสต์คลิปบอกเล่าเหตุการณ์กว่าจะนำเด็กๆไปร่วมงานแข่งขันครั้งนี้ได้
ลำบากมากเนี่ยค่ะติดลมเรียบร้อยคันนี้
เมื่อสักครู่นี้ของอีกหนึ่งโรงเรียนยังไม่ติดลมนะ

ใช่ค่ะเด็กครูโรงเรียนต้องลงมาจากรถทั้งลากรถลุยโครน
ขยมรถบางช่วงบางตอนเหมือนกัน
เช่นเดียวกับเด็กแล้วก็ครูโรงเรียนบ้านใบหนา

เพื่อให้เดินทางต่อไปถึงจุดหมายได้
โดยไม่มีเสียงบ่นจากเด็กเลย

แล้วก็มีรอยยิ้มเพราะว่าได้ช่วยคุณครู
และทุกคนก็เชื่อว่าอยากจะไปแข่งแล้วศิลปะหัฐกรรมนะคะ
สำหรับการแข่งขันศิลปะหัฐกรรม
เป็นการแข่งขันของนักเรียนทั่วประเทศ
ระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา

ทักษะทุกทักษะเรื่องของวิชาการ
ทักษะศิลปะศิลปะดนตรี

แต่เมื่อกี้เห็นอาจารย์บอกว่ามีได้ไปต่อ

วันนี้ได้ไปต่อ สี่ รายการครับผม
แสดงความยินดีล่วงหน้าไว้ด้วย ใช่ฮะ

ทั้งคุณครูที่อยู่บนพื้นที่สูง
ที่ค่อนข้างจะยากลำบากทั้งการเดินทางและการใช้ชีวิต